เหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นที่หน้ากองสลากเดิม
ที่ถนนราชดำเนินเกิดขึ้นสัปดาห์ที่แล้ว
จนถึงวันนี้ตำรวจก็ยังคงพยายามอยู่นะคะในการรวบรวมหลักฐาน
โดยเฉพาะจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็มีการประชุมกันนะคะของผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศกิจรวมทั้งทหาร

หาหลักฐานยืนยันผู้ต้องสงสัยให้ได้ค่ะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
กล่าวถึงความคืบหน้าคดีระเบิดหน้ากองสลาก
บอกว่าสั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งพิสูจน์ทราบ
ชายต้องสงสัยที่พบในกล้องวงจรปิด
ว่าเป็นใครมีกี่คนและเป็นผู้กระทำผิดจริงหรือไม่
ส่วนรายละเอียดอื่นยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ
เพราะว่าต้องรอหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจน
เนื่องจากตำรวจอยากดำเนินคดี
ไม่อยากดำเนินคดีกับผู้บริสุทธิ์ก็คือไม่อยากจับแพ้นั่นเองนะคะ
บอกอย่างนี้เพราะว่าในช่วงของการเกิดเหตุ
วันถึงสองวัน ในกล้องวงจรปิดบันทึกภาพ
คนที่เดินผ่านถังขยะนี่ได้มากกว่าสองร้อยคน
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะมีผู้ต้องสงสัยจำนวนมาก
จะต้องหาให้เจอว่าเป็นใครแล้วนะคะ
ขณะเดียวกันยอมรับว่าตำรวจ
มีการเชิญพนักงานทำความสะอาดของกรุงเทพ เก้า คน
ไปสอบปากคำแล้วค่ะโดยทั้งหมดให้การเป็นประโยชน์ทางคดีค่ะ
มีประโยชน์ว่าเราจะมาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะ มันเกิดที่ไหน ไอ้ไอ้ไอ้วัสดุที่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันเกิดในถังหรือมันเกิดนอกถัง หรือใครเอามาวางไว้ ใครเอามาเก็บไว้บางครั้งพนักงานความความ
ท่านไปฝาดนู่นฝาดนี่ฝาดนั่นอาจจะไม่ได้มาอยู่ในถัง ใช่ไหมอันนี้คือเราต้องพิสูจน์ทราบให้ชัดเจน
นอกจากนี้นะคะยังได้เชิญเจ้าหน้าที่เทศกิจของกรุงเทพ
ที่ดูแลระดับนโยบายสองนาย
พร้อมทหารมาประชุมลับที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
เป็นการสอบถามถึงประเด็นที่ยังคงสงสัย
เช่นตารางการเก็บกวาดและอื่นๆเพราะว่า
ตำรวจสงสัยว่าระเบิดที่ระเบิดในถังขยะ
ตอนแรกอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่อยู่ในถังขยะ
อาจจะเป็นการเก็บกวาดมาเป็นระยะ

แต่ว่าเวลาที่ตั้งไว้ในระเบิดระเบิดขึ้น
ขณะที่ระเบิดอยู่ในถังขยะนะคะ
ส่วนการขยายแผนประทุศกรรมว่าเป็นกลุ่มใด
อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าใกล้เคียงหรือเชื่อมโยงอย่างไร
พร้อมกันนี้ร้องขอประชาชนนะคะ

หากพบสิ่งผิดปกติให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีค่ะ
เพื่อจะได้ไม่มีเหตุการณ์สร้างความเสียหาย

รวมถึงกระทบกับภาพลักษณ์ของประเทศค่ะ